แพงตั้งแต่ปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วตั้งร้อย
โอ้สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบก็มี
เรื่องปกติค่ะแต่ช่วงนี้มันจะมีเกี่ยวกับโควิดด้วยหรือเปล่ามันถึงได้แพง
ราคาล่าสุดเนี่ยปีนี้แพงสุดๆ
ช่วงก่อนปีใหม่มันสองร้อยกว่าวันก่อนยังร้อยแปดสิบอยู่เลย
พอไปออกข่าวปุ๊บลูกค้ามาถามทำไมพริกแพงก็แพงมาตั้งเป็นปีแล้ว
สิบถึงสองร้อยห้าสิบก็มีปีห้าสี่ตอนช่วงน้ำท่วมอะ
ขนาดพริกเน่าๆอะโลเกือบสี่ห้าร้อยอะก็มีเพราะด้วยปัจจัยเช่นว่า น้ำมันท่วม
ทั้งประเทศผลผลิตมันน้อยน้ำพริกเข้ามามันก็มีหลายปัจจัย
แต่ช่วงนี้มันจะมีเกี่ยวกับโควิดด้วยหรือเปล่ามันถึงได้แพง
เพราะว่าปกติมันก็จะแพงทุกปีแต่มันแพงไม่นาน ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ลงอะค่ะ
แต่ปีนี้มันจะแพงนานหน่อยเกือบเกือบสองเดือนมั้ง
แต่ที่ผมทำงานมาหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะสูงอยู่ประมาณเนี่ยไม่เกินจะร้อย
โดยเอเวอเรสนะก็อยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ
ต่ำสุดที่พี่เคยเจอก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท
ถ้าเป็นพริกแดงนะครับพริกเขียวอยู่ที่สิบกว่าบาท
เอเวอเรสค่าเอเวอเรสในการขาย ส่วนสูงสุดของพี่เขียวก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท
ถ้าเป็นพริกแดงก็ร้อยกว่าร้อยยี่ ร้อยสิบ
ถ้าเป็นพริกเขียวก็ประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท แล้วแต่เบอร์แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ช่วงหน้าหนาว ช่วงประมาณนี้แหละอย่างที่บอกพริกเนี่ย
เวลามันออกดอกอะออกดอกปุ๊บเนี่ยพอช่วงมันออกดอกปุ๊บเนี่ยมันต้องการอุณหภูมิที่พอเหมาะ การ
การผลิตของต้นแต่ต้นเนี่ยไม่เหมือนกันการใส่ปุ๋ยการใส่หลายๆอย่างดูการบำรุงด้วย
แล้วช่วงนี้โรคมันเยอะพริกเนี่ยจะมีโรคเยอะมากเลยนะครับอยู่ที่การดูแลด้วย
ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยหนึ่งต้นในการผลิตออกมาเนี่ยเราสามารถดูเลยว่าหนึ่งต้นเนี่ยเราเก็บได้ประมาณกี่เม็ด
เราจะมีค่าเฉลี่ยได้ว่าแต่ละไร่ที่เราปลูกไปเนี่ยมันจะได้ประมาณ กี่ตันหนึ่งตันสองตันสามตันอยู่ที่การดูแลปลูกด้วย
บางคนเร่งผลผลิตเยอะเนี่ยสังเกตคนที่ขายพริกเขียวเนี่ยส่งพริกเขียวเนี่ย กว่าจะรอแดงเนี่ย
มันใช้เวลาพี่เขียวได้เก็บสามครั้งเท่ากับเก็บแดงหนึ่งครั้งเนี่ยทำให้ คนเนี่ยนิยมเก็บเขียวมากกว่าเพราะมันเก็บได้สามรอบ กว่ามันจะแดง
แต่พริกแดงเนี่ยถามว่าราคาสูงกว่าพริกเขียวเนี่ยใช่สูงกว่าพริกเขียวเพราะว่ามันก็เหมือนคนอุ้มท้องอะต้องอุ้ม หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนกว่าจะมันจะแดงก็คือเหมือนกับจะคลอดมันก็ต้องแดงพอแดงปุ๊บเนี่ยการดูแลรักษาคนท้องก็ต้องให้นมให้อะไรสารอาหารพริกแดงก็เหมือนกันต้องให้ปุ๋ยให้
ทำกว่ามันจะเป็นความสวยขนาดนี้เนี่ยมันต้องผ่านยาผ่านอะไรมาเยอะมาก มันน่าจะเป็นของมันขาดของไม่ค่อยมีมากกว่าค่ะเพราะว่าข้างนอกเข้ามาไม่ได้ไงคะ เป็นเป็นของเวียดนามของพม่าของจีนอะไรประมาณเนี้ย อืมข้างนอกคืออะไรคะที่จาก
ค่ะ เพราะมันติดช่วงโควิดด้วยไง เพราะว่าของเข้ามาไม่ได้
ถ้าแพงจัดๆเขาจะเอาพวกนั้นมา อันนี้ปีนี้มันมีโควิดมันเข้ามาไม่ได้ไง
มันก็เลยพริกไทยก็เลยได้ราคา
แต่ก่อนนี้อย่างของเราห้าสิบของเขาก็สามสิบสี่สิบ
ตอนนี้มันไม่มีมาไง มันก็เลยมีแต่พริกของเราล้วนๆมันก็แพง
ส่วนใหญ่เป็นของไทย พม่าก็มีพม่ามาบ้างแต่มันน้อย
ทุนผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่หกสิบบาทถ้าผมขายหกสิบเนี่ยแล้วคุณดูค่าถุงผมอะ
ใบเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักที่หายไปอีกเรื่องการตวงเรื่องอะไรหลายอย่างปัจจัยมันหลาย
หลายอย่างควบคู่กันน้องต้องเข้าใจเดี๋ยวพริกมันไม่ได้เหมือนกับพวกพลาสติกนะ
ที่จะไม่มีการระเหิดน้ำไม่มีการเน่าไม่มีการเสีย พอเรามาขายปลีกเนี่ยอะไรที่เสียเสียเนี่ย
เราก็ต้องหยิบออกอยู่แล้วถูกไหมล่ะพวกเนี้ย เราขายให้ลูกค้าไม่ได้พวกเนี้ย ทิ้งละ
พอเราทิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกันน้ำหนักก็หายไปละ
หายไปอย่างน้อยๆพี่บอกอยู่ที่ประมาณครึ่งโลถึงหนึ่งโล
ราคาเด็ดมันจะแพงกว่าค่ะ เพราะว่าเราต้องคิดค่าเด็ดอย่างจ้างลูกน้องก็ถุงละห้าสิบบาท
แล้วก็เด็ดไปก็เหลือน้ำหนักประมาณแปดโล แปดโลครึ่งเราก็เอามาหารดูค่ะ ตอนนี้ตกลง ต้องทำให้เล็กลงกำไรก็น้อยลง
ต้อง เปลืองถุงขึ้นมาอีก ต้องใส่น้อยลง
เหมือนน้องเคยไปภูกระดึงไหมฮะภูกระดึงน้องไปภูกระดึงใช่ไหม
ทำไมภูกระดึงน้ำขวดบาทขวดละร้อยเพราะอะไรอะ
หนึ่งต้องใช้ลูกหาบหาไป แต่ต้นทุนอยู่ข้างล่างอยู่ตัวละห้าบาทเอง
จะไปขึ้นถึงภูเนี่ยราคาห้าสิบบาท มันก็ปัจจัยเหมือนกัน น้องอยู่ที่บนกันดารเนี่ยรถเขาไปค่าน้ำมันค่าน้ำมันเขาก็มี ถูกป่ะ
มันหลายปัจจัยมันจะบอกไม่ได้หรอกว่า จังหวัดไหนราคาถูกจังหวัดไหนราคาแพงมันอยู่ที่การขนส่งอยู่ที่สถานที่คุณอยู่ด้วยมันหลายๆอย่างประกอบกัน
คือการเสพโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเสพได้แต่เสพแล้วเราต้องมาคิดดูคำนวณด้วยว่าสิ่งที่มันพูดอะมันเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริง
ต้นแรกมันไม่ใช่เม็ดละบาทเสมอไปหรอกคนเราไปเทียบมาว่าเม็ดละบาทหรือไม่บาทไม่ใช่คุณอาจจะไปซื้อแถวๆนู่นอะเอ่อ
สมมติคุณไปซื้อที่สงขลาอย่างเงี้ยที่ไม่มีแหล่งปลูกพริกอะ
ผมว่าเม็ดละสองบาทถ้าคุณจะต้องกินคุณก็ต้องกิน
เหมือนแหล่งยามันเป็นเรื่องปกติแต่อยู่ที่ว่าคุณจะ ทาน
คุณเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงซะถ้ามันแพงมากคุณเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงซะ
ถ้าคุณเลี่ยงไม่ได้คุณก็กินน้อยหน่อยลงน้อยหน่อย
จะบอกว่าเป็นพ่อค้าคนกลางพี่ว่าเถียงคอเป็นเอ็นแล้ว
ในฐานะพี่เป็นพ่อค้าคนกลางในการรับซื้อสินค้าเกษตรกรเนี่ย
คือหนึ่งเขาอยู่ได้เราอยู่ได้เขาอยู่ไม่ได้เราก็ไม่มีของขาย

ราคาก็ได้เขาก็ขายเขาไม่เหมือนยุคโหรุ่นคุณแม่เราอะไรเลย
ใช้ความซื่อสัตย์ใช้ความเอ้ยฉันเคยซื้อกับเธอมา ยี่สิบสามสิบ ปี
ฉันอยากซื้อกับเธอแต่ในเมื่อลูกๆเข้ามาทำปุ๊บเนี่ยเอาละ

ตอนนี้ไม่ต้องหาเรื่องเรื่อง